คุณผู้ชมคะเคยเห็นแค่หมากัดเบาะแมวขวนเบาะ
พาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นดูหมูป่าหน่อย
หมูป่ากัดเบาะค่ะกัดเบาะรถจักรยานยนต์
และกัดอย่างเมามันมากค่ะดูคลิปค่ะ
กัดแล้วกินด้วยอะ
ไม่กล้าไปไล่เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงไม่กล้าไปไล่เขาดุ

เขาบอกว่าเนี่ยเจ้าหมูตัวนี้ปีนไปกัดเบาะรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้าน
ทั้งกัดทั้งทึ้งแล้วก็ดึงลงพื้น

เจ้าของรถบอกตื่นมาดูถึงกับท้อ

เจ้าของรถเอาคลิปนี้มาโพสต์เล่าเรื่องราวปรึกษาชาวเน็ต

ก็สอบถามชาวเน็ตว่าก็รถมันพังหมดแล้ว
ตอนนี้ก็แจ้งความไว้แล้วเจ้าของหมูบอกว่า
เอามาตีราคาสิแต่ยังไม่มีเงินจ่ายนะ
ไม่มีกำหนดจ่ายด้วยเอามาตีราคาได้นะคะ
ก็เลยต้องแจ้งความโดยจะดำเนินคดีเรียกค่าเสียหาย
เพราะว่าตัวเองต้องใช้รถไปทำงาน
นึกภาพถ้าไม่มีเบาะไปยังไง
เจ็บแย่เลย หรือว่าจะยืนขี่

ผู้โพสต์บอกว่ามีหลายคนเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้เจ้าอ้วนตัวนี้

เข้าบ้านคนนู้นทีออกบ้านคนนี้ที
บางทีก็เล่นกับคนเหมือนกับเฟรนลี่

ก็มีก็เลยเอาใจไม่ถูก

จะเล่นด้วยดีหรือไม่เล่นด้วยดีเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่า
บางทีเลี้ยงหมูเลี้ยงได้แต่ต้องปิดไว้ให้ดีนะ

บางคนก็บอกว่าหมูป่าตัวนี้มันติดสัตว

มองไปที่เรื่องอื่นเลย อีกหนึ่งมุมมอง
จัดไปเลยพี่ทะเบียนรถ

แต่เห็นไม่ค่อยชัดนะคลิปนี้นะคะ อ่า ทาง ปศุสัตว์อาจจะ เออปศุสัตว์อาจจะต้องให้ข้อมูลนะคะว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามันติดสัตว์ อ่า จะโชคดีเหรอหมูกัดรถเนี่ย